อีกหนึ่งคดีที่เราตามกันต่อเนื่อง
แล้วก็ก่อนหน้านี้เงียบหายไปจากหน้าสื่อ
ก็คือคดีเงินทอนวัดล่าสุด
ตำรวจได้มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีเงินทอนวัดล็อตสาม สิบ วัด สิบเอ็ด คดีด้วยกันค่ะ

วันนี้ปูพรมลงพื้นที่ไป สิบ จุด

โดยเฉพาะปริมณฑลด้วย
ปูพรมไปปฏิบัติงานตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
มีการไปจับกลุ่มเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครั้งนี้

ออกไปก็คือหมายจับค้างเก่ากับหมายจับใหม่
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่อดีต
เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งก็ไปเกี่ยวข้องกับคดีเงินทอนวัด
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือตำรวจบกปป
แล้วก็กองบังคับการปราบรามหรือบกปได้ไปจับกลุ่มช่วงเช้าที่ผ่านมา
นำตัวอดีตพนักงาน
แล้วก็อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มาสอบปากคำที่กองปราบนี่นะคะ
อีกหนึ่งคนที่วันนี้ตำรวจบุกไปที่บ้านเลย
ก็คือนี่ค่ะคุณผู้ชมนายพนมสอนศิลป์คุ้นไหมคะ
อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ไปจับกลุ่มที่บ้านพักย่านพุทธมนตรสายสี่
คือพอไปนายพนมไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

วันนี้นายพนมได้มีการใส่เสื้อสีเหลือง
ซึ่งก็เดินทางมาถึงกองบังคับการปราบราม
พอเห็นนักข่าวที่รออยู่ก็สีหน้านักข่าวรายงานว่า
วิตกกังวลนะคะยิ้มแย้มให้กับนักข่าว
มีการยิ้มทักทายแต่นายพนมบอกว่า

นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งคนยังจำกันได้ไหม
นายชัยพลพงศรีดาอดีต
รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ในสมัย เอ่อ ปี สองพันห้า
วันนี้นายชะยะพลได้มีการให้ข้อมูลกับนักข่าวน่าสนใจ
บอกว่าแต่ละปีคุณเชื่อไหมคุณสุภาษารา
งบประมาณที่ลงไปที่วัดต่างเยอะนะคะ

แต่แต่งบกว่า ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นงบก้อนโตเนี่ย
มันไม่ได้กระจายไปทั่วทุกจังหวัดโดยเฉพาะวัดเล็ก
มันกระจุกตัวอยู่ในวัดใหญ่ของกรุงเทพมหานคร
แล้วไอ้เงินก้อนนี้มันตีกลับเข้ามา
ที่พนักงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็คือกลายเป็นคดีเงินทอนวัดนั่นเองเนี่ยนะคะ

หมายจับที่สารอนุมัติในครั้งนี้
ก็มีคนที่เกี่ยวข้องสิบคน
คือจับได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหกคนด้วยกัน
แล้วก็ตอนนี้ยังจับไม่ได้อีกสี่คนปรากฏตามหน้าจอดังนี้
ค่ะ คนแรกนะคะคือนายพนมสอนศิลป์อดีตผู้อำนวยการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
นายแก้วชิตขมอดีตผู้อำนวยการ
พศจังหวัดสมุทรสงคราม
นางสาวประนอมคงพิกุลอดีตรองผู้อำนวยการ
พศ นายนรงเดชชัยเนธอดีต
ผู้อำนวยการพศจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
นายชัยพลพงศรีดาอดีตรอง
อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
นายวสวัสดิ์กิตติธีรสิทธิ์อดีตผอส่วนบูรณพัฒนาวัด เจ็ด
นายบุญเลิศโสภาอดีตผู้อำนวยการ

ค่ะ แปด นะคะนายพัฒนาสุอำมาตย์มนตรีอดีต พศจังหวัดนครปฐม
นางพรเพลกิติธรางกูล
เป็นนักวิชาการศาสนาของสำนักพุทธนะคะ
แล้วก็คนสุดท้ายนายเจษฎาวงเมฆ
นายเจษดาคือทำธุรกิจส่วนตัว
ตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นะยังคงหลบหนีอยู่

มีทั้งค้างเก่าแล้วก็ล็อตสามใหม่นะคะ

เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
ไปเกี่ยวข้องเงินทอนวัดห้าวัดดังในจังหวัดลำปาง ใช่